คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวของ ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
เธออยู่ที่ชนบุรีแล้วเธอบอกเธอไปรับขันห้ามาจากร่างทรง
แต่ไม่ได้บูชาก็เอาไปใส่ถุงจะเอาไปทิ้ง

แล้วอยู่ก็ป่วยนะฮะเป็นโรคกล้ามเนื้อเสียหายเฉียบพลัน
ลูกสาวของเธออายุสิบหกปีมีอาการคล้ายถูกผีสิง
จนสุดท้ายเนี่ยต้องออกจากโรงเรียน

เดี๋ยวไปดูนะฮะพอหมอปลาไปถึงเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
แต่แกคุยรู้เรื่องอยู่ หายใจไม่ออก เดินไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ทำไมหายใจไม่ออกพี่บอก มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ไม่ได้ ไม่รู้
พี่จ้องตาผมดิ จ้องตาผม
จ้องตาผมลืมตา จ้องตา จ้องไว้

คือนี่ฮะเห็นไหม
พอหมอปลาเดินเข้ามาปุ๊บเขาเหมือนมีอาการแบบเกร็งกระตุกเลยอะ
ดูสั่นเลยนะอยู่บนวิวแชร์นะคุณรัชนกนะครับอายุสามสิบห้าปีนะครับ
หมอปลามาหาที่บ้านที่สัตหีบชนบุรีนะฮะ
หลังจากทางครอบครัวเนี่ยอยากให้หมอปลามาดูมาช่วยหน่อย
ที่เธอเกิดอาการแบบนี้นะฮะคือเห็นแล้วก็มันก็น่าเห็นใจแล้วนะ
ในมุมหนึ่งเขาก็คงไร้ที่พึ่งแล้ว
บอกเคยไปหาหมอแล้วใช่ไหม แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นนะครับ
เป็นอดีตพนักงานส่งพัสดุนะครับอยู่ที่ชนบุรีนะฮะ
ก่อนหน้านี้เธอบอกเธอไปรับขันครูจากร่างทรงมาเอามาเก็บไว้ที่บ้าน
แล้วก็ป่วยนะไปโรงพยาบาลหมอบอกเป็นโรค แพ้ภูมิตัวเอง
ร่างกายไม่แข็งแรงสุดท้ายมาเป็นโรคกล้ามเนื้อเสียหายเฉียบพลันอีก
นี่เดินไม่ได้ต้องนั่งวิวแชร์นะครับ เข้าออกโรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้ง ค่ะ
ลูกสาวอายุสิบหก อยู่ก็กลายเป็นเหมือนกับคนถูกผีเข้า
เธอเชื่อว่าเป็นผลมาจากสิ่งลี้ลับแน่นะฮะเราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วเธอเชื่อว่ามาจากการไปรับขันห้าขันครูมาจากร่างทรง
แต่ไม่บูชา แล้วจะเอาไปจะเอาไปทิ้งอะคือใส่ถุงเอาไว้อะนี่ฮะ นี่เห็นไหมฮะไม่ได้บูชา ของก็เลยเข้าตัวหรือเปล่า
ลามไปถึงลูกด้วย หาหมอแล้วก็ไม่หายเลยอยากให้หมอปลามาหา
หมอปลามาถึงก็นี่ฮะนอกจากคุยกับคุณรัชนกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่พยายามทำพิธีเพื่อจะดูว่ามีวิญญงวิญญาณอะไรเข้าสิงหรือเปล่านี่นะฮะ
แล้วก็เรียกลูกสาวยุคสิบหกปีให้มาทำพิธีด้วยนะฮะ
นี่ฮะลูกสาวนะครับแต่น้องเพิ่งสิบหกนะนะครับ
คือแต่มันก็ไม่ได้สัมผัสถึงสิ่งลี้ลับอะไรนะ

อาเจียนหาวน้ำตาไหลผอืดผอม
หมอปลาก็เลยหันไปถามสามีของคุณรัชนก ว่าเออไปเจออะไรที่มัน ผิดแผกแปลกประหลาดอะไรกว่าที่ภรรยาเจอหรือเปล่า
นี่เสื้อเทาแมสดำนี่นะฮะสามีของคุณรัชนกนะครับคุณพ่อของน้องอายุสิบหกนะ
คือนอกจากไอ้ไปรับขันห้าจากร่างทรงอะไรอะคือหมอปลาบอกไม่น่าใช่หรอก
เพราะว่าไอ้ขันห้าหรือว่าขันครูจากร่างทรงที่รับมาแล้วไม่บูชาแล้วใส่ถุงเอาไว้ที่บ้านเนี่ย
คือมันไปรับมาตั้งนานแล้วอะ ถ้าจะเกิดความผิดปกติมันต้องเกิดตั้งนานแล้ว มันหลายปีแล้วใช่ไหมคะ
นี่เพิ่งมาเป็นเมื่อเดือนสองเดือนเองนะ ไอ้แบบลักษณะป่วยแพ้ภูมิตัวเองกล้ามเนื้อเสียหายเฉียบพลันลูกสาวเหมือนถูกผีเข้าเนี่ย ค่ะ
คุณพนุวัฒน์บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เมียเคยเล่าให้ฟัง มีอยู่วันหนึ่งเคยขี่จักรยานยนต์ นะ เพื่อจะไปส่งลูกสาว ไปทำงานพาร์ทไทม์
ซึ่งที่ทำงานลูกสาวเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ที่เคยมีเหตุโศกนาฏกรรม เคยเกิดเหตุ แล้วก็มีคนเสียชีวิตจำนวนมากในพื้นที่ชลบุรี
แล้วเห็นคนขอกลับบ้านด้วย ซึ่งตอนที่ลูกสาวไปทำงานเนี่ย ก็เป็นคนเอาเครื่องไปเซ่นไหว้ใกล้ๆกับสถานที่ที่เกิดเหตุ แล้วเคยเห็นวิญญาณเนี่ยเต็มไปหมดตรงนั้น
หลังจากนั้นเนี่ยที่มีคนขอกลับบ้านด้วยขอติดรถไปด้วยเนี่ย กลับมาภรรยากับลูกสาวก็มีอาการผิดปกติไปเลย

แล้วพอ ก่อนก่อนก่อนจะรับลูกอะ ก่อนก่อนก่อนก่อนจะถึงลูกอะเขาบอกเขาได้ยิน เหมือนเขาบอกว่าอะไรเนี่ยไปด้วยไปด้วยอะไรสักอย่างนี่แหละครับ
แต่เขาก็ไม่คิด ไม่ทราบเหมือนกัน
แล้วเขาก็ไปรับลูกแล้วตอนกลับมาก็ได้ยินอีก
แล้วเขาก็มาเก็บไว้ตั้งหลายวันนะครับเพราะเขาคิดว่ามันไม่น่าจะไม่มีอะไร
สงสัยเขาก็นึกขึ้นได้แล้วเขาก็เล่าให้ผมฟัง
จากนั้นทางครอบครัวนะครับก็เลยพา คุณรัชนกแล้วก็ลูกสาวนะครับ
หมอปลาด้วยนะฮะ ไปจุดที่บอกว่าเคยเจอวิญญาณขอกลับบ้านด้วย
นี่ฮะก็ต้องช่วยกันหน่อยนะครับเธอก็นี่ฮะต้องอยู่บนวิวแชร์แบบนี้นะครับ
สถานบันเทิงที่เคยเกิดเหตุโศกนาฏกรรมมีผู้เสียหามีผู้เสียชีวิต หลายคน นะฮะ
คือพอไปถึงจุดที่เป็นทางเข้าของสถานบันเทิงแห่งนี้นะครับ
จอดรถอยู่เนี่ย คุณรัชนกอาการนี่หนักขึ้นนะฮะ หนักกว่าตอนอยู่บ้านอีก หนักขึ้นอีกเหรอคะ

ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร นี่นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
คือทางเจ้าของพื้นที่ที่เป็นสถานบันเทิงเนี่ยนะฮะ
เห็นว่ามีคนที่เขามีอาการแบบนี้มามีหมอปลามามีทีมข่าวมา
เขาก็อนุญาตนะ บอกอะงั้นก็ลองเข้าไปในพื้นที่ก็ได้
เพื่อไปทำพิธีเผื่อจะดีขึ้น
พอเข้าไปถึงจุดตรงนั้นนะครับที่เขาบอกเขาเคยเจอวิญญาณมาขอกลับบ้านด้วย

ทุรนทุรายเมื่อสักครู่นี้ถึงขั้นอาเจียนออกมาเลยนะครับ
ที่คุณน้ำฟ้านี่ภรรยาหมอปลาพยายามเข้าไปดู อีกคนนั้นสามีนะฮะนี่ครับ
อ่าส่วนทางหมอปลาเองก็เดินสำรวจพื้นที่นะครับ
เพื่อทำพิธีในการเชิญดวงวิญญาณและปลดปล่อยดวงวิญญาณ
โดยจุดทูบสิบหกดอกจุดเทียนสองเล่ม
ใช้สายสินเนี่ยพันศีรษะคุณรัชนกแล้วก็ทำพิธีให้

คืออยู่เนี่ยคุณรัชนกมีสติขึ้นมา

แล้วบอกจำอะไรไม่ได้เลย

ถามว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้เคยมาแถวนี้แล้วมีวิญญาณขอติดรถกลับบ้านด้วยจริงไหม

รู้ว่าเจ็บเท้าอะ

เห็นคนยืนเต็มเลยตรง

อาทิตย์สองอาทิตย์มั่งลูกมาทำงานสองสามอาทิตย์ไงไม่แน่ใจ

อยากกลับบ้านไปด้วย แล้วนี่ก็ร้องไห้ไปจนถึงบ้านเลยก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
นี่ฮะที่เธอเล่าให้ฟังนะก็ถือว่าอาการก็ดี ขึ้นนะฮะทำ อะไรเนี่ย
ต่างนานาคงต้องไปหาคุณหมอต่อนะฮะอย่าไปทิ้งนะตรงนั้นต้องรักษาให้ต่อเนื่องนะ หมอปลาก็ทำน้ำมนต์นะครับให้กับคุณรัชนกแล้วก็ลูกสาวดื่มนะครับ ค่ะค่ะ
ปะพรมพื้นที่กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้สูญเสีย นี่หมอปลาบอกเดี๋ยวก็ดีขึ้นลูกสาวที่ว่าเออเคยมีอาการเหมือน ผีเข้าอะไรพวกนี้เดี๋ยวก็จะหายกันไปพร้อมกับคุณแม่นี่แหละ อ๋อค่ะ

เพราะเพราะไอ้จุดที่ผมมาเจอพลังงานเนี่ย

ผู้จัดการว่าจุดนี้เป็นจุดกองศพ
อาการเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นตามลำดับ

ผิดกับตอนที่ผมเจอเขาที่แรกคุยกันไม่ได้เลย

เรื่องนี้บอกแล้วว่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อ่าหมอปลาเขาบอกไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วกัน ก็ยินดีด้วยที่อาการดีขึ้นแต่ก็อย่างที่พี่อุ๋ยบอกอยากให้รักษาอาการอย่างต่อเนื่องด้วยนะ